ย้อนกลับไปเมื่อกี้คุณน้ำแข็งบอกว่าลุงพลมีทานอาหารเช้าที่โรงแรมด้วยนะ
ก็ต้องบอกว่าที่โรงแรมเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
ทางด้านของพ่อและแม่ของลุงพลเนี่ยนะคะก็คือนายผ่องวิพากับนางพาวิพา
นี่คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจลูกชายกับลูกสะพ้ายของตัวเองก็มาที่ห้องอาหารนั่นแหละค่ะ
มีการถ่ายภาพครอบครัวกันด้วยนะเห็นบอกเป็นภาพวิวริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ
แล้วก็ก่อนที่ลูกชายกับลูกสะพ้ายจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอวยพรค่ะ
บอกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็เชื่อว่าทั้งลูกชายลูกสะพ้ายไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แน่นอนนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดีกว่าค่ะ บอกว่าภูมิใจให้ผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรเรื่องอะไรก็ เพราะหรือเข็นหรืออะไรอุปสรรคทั้งหลายขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ศาลก็ให้ตัดสินไปทางที่ยุติธรรม
อยากให้ลูกชายได้ความบริสุทธิ์
ที่ผ่านมาเราไม่เคยเชื่ออยู่แล้วว่าลูกชายเราจะมายุ่งเกี่ยวกับคดี